พามาดูนักร้องกันหน่อยดีกว่าเขามาโปรโมทเพลงดีๆเพลงเพราะๆกันนะคะ
เป็นเพลงที่สองแล้วนะคะขออภัยค่ะชื่อว่าจะไม่มีวันเปลี่ยนค่ะ
เพลงนี้แต่งมาจากประสบการณ์ความรักของคุณปามนักร้องนำ
บอกว่าอยากจะสื่อความรู้สึกถึงคนรักที่อยู่ก็เกิดไม่มั่นใจในความรักขึ้นมา
ก็เลยใช้เพลงนี้เป็นคำยืนยันว่าจะไม่มีวันเปลี่ยนค่ะ
ไปกับเธอจนวันสุดท้าย ต้องพบเรื่องราวมากมายหนักแค่ไหนก็
จะมีฉันคอยเคียงข้าง
ใช่ผมว่าใช้ง้อก็ได้หรือว่าจะใช้แสดงความรักกับแฟนก็ได้นะครับ
ถ้ามันได้เป็นส่วนหนึ่งของความรักของหลายคู่นี่

คือบางทีเข้าใจนะคนเราเวลาคบไปสักระยะหนึ่งมันเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนหนุ่มหล่อหน้าใสวัยสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะคะ

ล่าสุดมาปล่อยซิงเกิ้ลแรกของตัวเองค่ะ
ชื่อเพลงว่าอย่าเหงาเป็นเพื่อนฉัน
เราเป็นหุ่นยนต์ครับเราเป็นหุ่นยนต์ที่ต้าเหนิงสร้างขึ้นมาครับ

ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับ
เพราะว่าเราต้องแบบมาเล่นกับนักแสดงที่มีชื่ออยู่แล้วอย่างพี่ต้าเหนิงถูกไหมครับ
แต่รู้สึกพอได้ทำจริงก็รู้สึกสบาย
ก็ต้องไปลองดูเอาเองครับผมไม่อยากสปอยครับ
เหงาเป็นเพื่อนฉันนะคะเป็นอะไรได้บ้างล่ะทีนี้
ว่าไม่ได้นะจ๊ะยอดวิวนี่เป็นล้านนะจ๊ะคุณ